ผมอยากจะให้ดูเรื่องแรกกันหน่อย
ข่าวแรกเนี่ยต้องร้องเป็นเพลงเลย
บ้านของพี่ทำนาทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ ถูกต้องก็ต้องที่กาฬสินธุ์หนุ่มกาฬสินธุ์ต้องทำนา และก่อนจะทำนาต้องทำยังไง
ทำอะไรล่ะ ทำบุญก่อนฮะ นี่เลยครับ
หมู่บ้านมีหมู่อะไรบ้างอะหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่สิบสี่และหมู่สิบแปด
ที่ตำบลยอดแกงอำเภอนามนจังหวัดกาลสิน

มารวมตัวกันนะเขาบอกว่ามีตั้งสามร้อยเจ็ดสิบห้าครัวเรือน

ด้วยการนิมนต์พระสงฆ์จำนวนแปดรูปนะครับคุณผู้ชมครับ
มาทำการสวดเจริญพุทธมนต์และทำพิธีเสกก้อนหิน
ให้เสมือนเป็นสิ่งมงคล

แล้วก็ทำพิธีเสกก้อนหินให้ทำการเป็นเหมือนกับว่าสิ่งมงคลแล้วเนี่ย
ยังมีบริเวณที่เสาหลักเมืองกลางหมู่บ้าน

ชาวบ้านเนี่ยเขาจะนำหินมงคลกลับไปหวาน
ตามบริเวณบ้านเรือนสวนและไร่นา
เพื่อให้มีความร่มเย็นเป็นสุข
ปลูกอะไรก็ดีปลูกอะไรก็ขึ้นยังไงล่ะครับ
เขาบอกว่าพิธีทั้งหมดนะมีแบบยาวเลยสองสาว

พอถึงช่วงเช้าของวันที่สามชาวบ้าน

อ๋อเสียงนกร้อง

ทั้งหมดทั้งมวลก็มารวมตัวกันนะครับทำบุญตักบาตรและจัดแต่งภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์บรรยากาศอบอุ่นนะ
แล้วดูสิครับสิ่งที่เขามาถวายแก่พระสงฆ์ดีทั้งนั้นเลย
นอกจากนี้ชาวบ้านเขายังนำกระทงรูปทรงสามเหลี่ยมเขาเรียกว่าอะไรกระทงหน้าวัว
นี่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่อาหารคาวหวานลงไป
มีข้าวดำข้าวแดงมาวางเอาไว้ที่ตรงเสาหลักเมืองกลางหมู่บ้าน
ทั้งหมดทั้งมวลประกอบพิธีเส้นไหว้แล้วก็ทำการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน

ถือว่าเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัย
พุทธกาลนู่นยาวนานนะเนี่ย
แล้วก็จัดทำบุญในเดือนเจ็ดหรือบุญสัมภะของทุกปี
ค่ะ ซ้ำค่ะ ถ้าผู้ชายก็ซ้ำฮะถ้าผู้หญิงอะ
เออก็ไม่เกี่ยวมันเป็นคำเรียกของเขา

ชาวบ้านเขานำกระทงหน้าวัวไปวางตามทางสามแพร่ง

ทางสามแพร่งเขาเชื่อว่าเป็นทางผีผ่านวิญญาณผ่านไง
ชั่วร้ายจะได้ไม่เข้ามาในหมู่บ้าน

แล้วเรื่องราวในหมู่บ้านก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆนั่นเองนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลทำเพื่อให้ฟ้าฝนมันตกต้องตามฤดูกาลด้วยนะจ๊ะ
โอ้ดีดี ชำ หะก็คือ ชำระ ก็ เป็นแบบ พิธีกรรมนะ

ว่าผู้ชายซ้ำคะผู้หญิงซ้ำค่า
ไม่เกี่ยวเลยมาจากชำระสิ่งที่ไม่ดี
คุณชำระแล้วเมื่อไหร่จะชำระคุณไปคะ